เพจเรารักแปดริ้วนะคะได้มีการเผยแพร่เรื่องราวของเด็กชายอายุสิบสี่ค่ะ
น้องเขาประสบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์แล้วก็นำส่งโรงพยาบาล
คุณหมอบอกคุณแม่น้องว่าน้องเขาสมองตายแต่หัวใจยังเต้นอยู่
คุณแม่ก็เลยตัดสินใจโทรหาแม่ของตัวเองก็คือยายของน้อง
ตัดสินใจบริจาคอวัยวะบริจาคร่างกาย

สุดท้ายเนี่ยร่างกายของน้องอวัยวะของน้อง
สามารถช่วยชีวิตคนได้อีกเจ็ดคนค่ะคุณผู้ชม
เรื่องนี้คนออกมาชื่นชมกันเยอะมากเลยนะคะ
เรื่องราวนี้เป็นเพจเรารักแปดริ้วล่ะค่ะ
เขาได้เผยแพร่เรื่องราวของเด็กชายสมเดช
คล้องน้อยหรือน้องบิวอายุสิบสี่ปี
น้องเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์
และคุณแม่ของน้องก็คือนางยงสิริสุขตัดสินใจ

เพื่อช่วยเหลือคนอื่นได้อีกเจ็ดชีวิตนะคะ
แอดมินแฟนเพจเรารักแปดริ้ว

กับทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีค่ะ
เมื่อประมาณกลางเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา

รถจักรยานยนต์ที่น้องขี่อยู่ด้านหน้า
ประสบอุบัติเหตุต่อหน้าต่อตาคุณแม่
หลังจากนั้นคุณแม่นำน้องเข้ารับการรักษา
ที่โรงพยาบาลพระพุทธโสธรขณะรักษา
อยู่เนี่ยคุณหมอบอกว่าสมองน้องตายแล้วแต่ว่าหัวใจน้องยังเต้นอยู่ตัวคุณแม่ก็เลยคุยกับยายของน้องนะคะก็คือแม่ของแม่ บอกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่า
จากอวัยวะของน้องเพื่อช่วยเหลือคนอื่นดีกว่าช่วยคนอื่นได้อีกเจ็ดคนเลยนะคะคุณผู้ชม
ตอนแรกเนี่ยปรึกษาคุณยาย
คุณยายเลี้ยงน้องบิวมาแล้วก็ปรึกษาญาติญาติ
บางคนไม่เห็นด้วยเพราะกลัวว่าน้องบิวเกิดชาติหน้า

แต่หลังจากพูดคุยตกลงกันแล้วเนี่ย
คุณแม่ตัดสินใจบริจาคเถอะเพราะนี่ถือว่าเป็นบุญกุศลครั้งใหญ่ของน้อง
คุณแม่พูดไว้ น่าสนใจจริงๆคุณผู้ชมคุณแม่น้องบิวบอกแบบนี้นะคะ
ไม่รู้ชาติหน้าจะมีจริงหรือเปล่าแต่ชาตินี้น้องได้ช่วยชีวิตคนอีกเจ็ดชีวิต
ถือเป็นบุญกุศลครั้งสุดท้ายของน้องเขาแล้วเนี่ยค่ะ
คุณแม่พูดไว้ได้น่าประทับใจมากจากนั้นทางคุณหมอโรงพยาบาลพระพุทธโสธร
ก็ประสานคุณหมอโรงพยาบาลสิริราชนะคะก็ช่วยกันผ่าตัดนำอวัยวะไป
ช่วยเหลือผู้ป่วยคนอื่นต่อไปค่ะ